ที่นั่นฮือฮาเลยครับไปเจอกับงูที่หาดูได้ยาก

แต่ก่อนที่จะไปดูงู ดูบ้านเลขที่ก่อน ดูอะไร
มาแล้วมาแล้ว นี่ครับสี่สิบเจ็ด
หมู่สี่ตำบลชมายอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

นี่เป็นบ้าน โอ้โห เห็นไหม หนำหนำหนำขนำ ขนำของยายจัน
ก็บอกกันไปนะครับว่าเป็นยังใจจันทร์ใช่ไหม อืมยายจัน
เอาอย่างนี้ละกันไปเจอกับงูเข้าแล้ว

บอกว่าเป็นงูที่หาดูได้ยาก
งูหลามปากเป็ดสีเหลืองน้องใบตอง
งูหลามปากเป็ดสีเหลือง
ใช่ โอ้โห แปลกดี

ไม่ใช่เขาเคลียร์ทาง ก็ใช่เคลียร์ทาง
เคลียร์ทางแล้วงูมันอายอะ

เขาต้องเอาเสียมไปขุดรูแล้วก็เอางูออกมา

ถูกต้องจะได้ดึงออกมาไง

เดี๋ยวถ้าทำผิดพลาดไปแล้วก็มันหันหัวมาฉกนี่
เขาเอาเสียมกดหัวมันเอาไว้ก่อน
แล้วทำการค่อยดึงมันออกมา

เดิ น เอ้ยเอามาเลย เอามาเลย
ผมจะบอกให้นะไอ้งูประเภทนี้งูหลามปากเป็ดสีเหลือง
ตัวมันไม่ได้ยาวเฟ้ยเหมือนงูเหลือมงูหลามที่เราเคยเห็น

สั้นนะเฮ้ยมันป้อมมันเหมือนปลาไหลเขาเรียกอะไรอะ
อุ้ย น้องไปตอบไปถึงปลาไหลเออตัวมันสั้นๆแล้วป่องกล
ใช่ลักษณะมันเหมือนมันป้อง

แต่มันก็จะป้อมตรงตัวมันใหญ่
แต่ปากมันจะเป็นเอกลักษณ์เขาบอกว่าปากมันคล้ายปากเป็ด

แล้วสีก็สวยด้วยนะ

โอ้ยแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก็ว่ากันไปเนาะ
แต่อย่างนี้ครับเขาเชื่อว่างูมันมาให้โชค

โชคจะมาจะไปอันนี้เราก็ไม่ได้รู้หรอก
มันอยู่ที่จังหวะบุญภาวาสนาส่ง
แต่งูมันโผล่มาอย่างนี้เชื่อเถอะ
มากินกงกินไก่เปล่า
กบกินเขียดกินอะไรอย่างนี้ก็ได้

แต่แปลกดีมันเป็นงูที่หายากใช่ไหม

แต่หาดูได้ในตลอดข่าว คุณ นี่แหละ